ข่าวแรกเลยของพี่เหมียวนะ ไม่จบไม่ ต่อเนื่องต่อเนื่องเอานี้
ก็ออกมาแถลงข่าวเลยนะฮะตอนนี้ก็ลงที่ไทยรัฐหน้าหนึ่งนี้
เป็นผู้จัดครั้งแรกก็เจอข่าวนี้เลยคือบอกว่าโดนดาราโดนเบี้ยเข้าตัว
นักแสดงประกอบนะฮะนักแสดงนำนี้ยังไม่มีใครออกมาพูด
ทางนี้ก็เลยออกมาแถลงข่าวและมีทนายออกมาแถลงด้วย
ก็อัปเดตก็คือว่าจ่ายแล้วแล้วที่จ่ายไปเนี่ย

ตอนนี้ก็จะต้องตามข่าวต่อไปว่าทำไมถึงไม่จ่ายต่อ
ยังไม่จ่ายต่อจริงไหมแล้วเอาไปทำอะไร
เราก็อยากรู้เพราะเราก็เคยเป็นตัวประกอบเราก็โดนเบี้ยวเหมือนกัน

พี่อยู่ในวงการนี้ให้ไปโดนเบี้ยวถือว่าพี่ยังไม่ผ่าน
โปร แสดงว่าพี่ไม่ผ่านนะสิ พี่เบี้ยวเขาสิ
ไม่เพราะพี่จิกอย่างนี้จิกอย่างเงี้ย ยังไม่
เราไปรอหน้าบ้านเลยใช่ไหมไม่ ให้ ไม่พี่สายแฟชั่น จิก เงี้ย
ไม่มี ก็คือโดยสรุปแล้วก็คือ ไม่เคย คุณเคยโดนไหม
สรุปคือทางคุณอ้ำคุณนัทเขาจ่าย
จ่ายไปแล้วแต่เขาจ่ายให้กับทางบริษัทโมเดลลิ่ง

แต่คุณนัทก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจคุณนัทคุณอ้ำว่า

ว่าเขาคงไม่มาเบี้ยวอะไรอย่างนี้หรอก
ตอนนี้ตอนนี้ผู้จัดถ้าเบี้ยวนี่หึงนะฮะ
ไม่ได้ เขาจะบอกปากต่อปาก

แล้วคนที่ไปบอกว่าคุณนัทคุณอ้ำเบี้ยวนะ

คนไหนนะ จากช่อง ฮอฮอ
ไปแล้วนี่ ไปแล้ว อ๋อยังมีเบี้ยวอยู่เหรอ จ่ายช้า